คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะต้องบอกว่าอีกแล้วเพราะว่าเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกิน
กรณีสายสื่อสารที่ห้อยลงมาระยงระยางแล้วไปทำให้เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่เขาขับขี่ไปมา
เกี่ยวคอใช่ไหม เกี่ยวคอบ้างเกี่ยวรถลบรถล้มบาดเจ็บอะไรกันไปบ้าง
อันนี้มีสองจังหวัดที่จะพาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
นั่นก็คือที่ชลบุรีแล้วก็ที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ไปดูที่ชลบุรีกันก่อนคุณผู้ชม
ผู้ที่ประสบเหตุเป็นสองพ่อลูกอะค่ะขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ถูกสายสื่อสารเกี่ยวจนรถล้มบาดเจ็บ
เหตุเนี่ยเกิดบริเวณถนนวชิรปราการช่วงแยกโรงเจตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชลบุรี
นายพันลิศมโนมัยสกุลผู้เป็นพ่อเนี่ยบาดเจ็บถลอกตามร่างกายหัวเข่าแตก
ส่วนลูกชายวัยแปดขวบบาดเจ็บใบหน้าบวมแก้มก็ช้ำแขนขามีแผลถลอก
สอบถามนายพันลิตรเล่าว่าขณะที่เขาขี่รถจักรยานยนต์มาเนี่ยนะจู่ๆก็มีสายสื่อสารมาเกี่ยวที่แฮนด์รถจนรถรถล้มค่ะ
ดีที่ไม่เกี่ยวคอแต่ว่าสายสื่อสารยังตวัดถูกใบหน้าลูกชายอีกด้วย
ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ไขหน่อยเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก
เพราะว่าไม่เมื่อไม่นานมานี้สายเนี่ยนะคะก็ยังไปเกี่ยวคอวินรถจักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็นักศึกษาบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกัน
โอ้โหแล้วเป็นบ่อยนะ เป็นบ่อยนะคะแล้วก็มาเกิดเหตุซ้ำๆกันอันนี้ที่ชลบุรีนะคะ
ต่อกันเลยที่จังหวัดอ่างทองคุณผู้ชมคะชายอายุสามสิบหกปีถูกสายสื่อสารเกี่ยวรัดคอขณะที่เขาขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
จนรถล้มเป็นแผลเวอะหวะตอนนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยค่ะ
ทีมข่าวเดินทางไปที่โรงพยาบาลอ่างทองไปพูดคุยกับนายขวัญชัยวิงวอนอายุ สามสิบหก ปี ผู้ที่ประสบเหตุ
นายขวัญชัยเนี่ยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าช่วงหัวค่ำของวันศุกร์
ขณะที่เขาขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพักตอนนั้นฝนตกลงมาโปรยปลาย
ประกอบกับบนถนนก็มืดไฟก็ไม่พอพอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ปรากฏว่ามีสายสื่อสารหรือว่าสายอะไรก็ไม่รู้แหละตกลงมาเกี่ยว
พาดเข้ากับที่ลำคออย่างจังจนรถล้มลงไปเลยค่ะ
ผมก็ จะมีสติผมก็จับคอรู้สึกเจ็บคอ
คนก็ตกอยู่ ผมก็เอามือจับที่คอไปปุ๊บเห็นมันเลือด
ทีนี้ผมรู้ตัวแล้วว่าเป็นอะไรนะ
หมดเลย มันแสบแอบมือเหมือนเหมือนโดนมีดเฉือนอะไรประมาณนี้พี่ อันนี้ก็
พอถึงมือหมอปุ๊บหมอเขาช่วย

แต่เราแบบจิตหลุดไปแล้วพี่

ก็อยากให้ทางเจ้าของสายสื่อสารเนี่ย
ออกมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวบ้าง
บอกว่าแค่นี้ก็พอใจแล้วอะค่ะ